ก็มีข้อเสนอมาจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะว่าอยากจะให้กองทัพภาคที่สี่เป็นแม่งาน
ในการช่วยเหลือเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้
ซึ่งทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาบอกนะคะว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
มีการเพิ่มวงเงินนะคะสำหรับวงเงินช่วยเหลือพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วม เก้า จังหวัดค่ะ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
นายกรัฐมนตรีติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดค่ะ
เพื่อจะเร่งช่วยเหลือประชาชนให้ครอบคลุมทุกด้าน
กระทรวงมหาดไทยได้ประสานกรมบัญชีกลางอนุมัติขยายวงเงินทดลองราชการให้อำนาจผู้ราชการจังหวัด
เก้า จังหวัด ซึ่งก็คือพัทลุง นราธิวาส ยะลา สงขลา ปัตตานี ตรัง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และชุมพร
เพิ่มเติมจังหวัดละ ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ และให้ยกเว้นหลักเกณฑ์แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ซึ่งก็จะทำให้การช่วยเหลือเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้น
และอย่างที่บอกมีข้อเสนอจากทางพรรคประชาธิปัตย์ออกมาค่ะคุณผู้ชม
นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์
เสนอให้รัฐบาลใช้กองทัพภาคที่สี่ค่ายวชิราวุธเป็นศูนย์ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมภาคใต้แบบบูรณาการ
เนื่องจากว่ากองทัพบกและกองทัพเรือเป็นหน่วยงานหลักที่ช่วยเหลือประชาชน
และมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างมีความพร้อมนะคะ
โดยยืนยันว่าพักประชาธิปัตย์ไม่ละเลย
ที่จะลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือประชาชน

นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็จะลงพื้นที่เหมือนกัน
ชุมพร ไปสุราธานี ไปนครศรีธรรมราชในวันอังคารและวันพุธนี้ล่ะค่ะ
คุณผู้ชมพรุ่งนี้มารืนนี้นะคะบอกว่าจะไปดูสถานการณ์น้ำ
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนแต่ว่าไปในนามของ
ประธานมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทนะคะ
ส่วนนายชินวรบุญเกียรติอดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์
ก็บอกว่าภาพรวมน้ำท่วมในพื้นที่นครศรีธรรมราชตอนนี้ยังวิกฤต
โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มเช่นที่อำเภอฉวางน้ำท่วมสูงเลยค่ะ
และสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ที่ติดกับภูเขา
อาจจะเกิดดินสไลด์เช่นหมู่สามบ้านเขาวังและอำเภอทุ่งสง
แต่ก็ขอบคุณหน่วยทหารในพื้นที่
รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชน
แต่ยังมีจุดอ่อนของระบบราชการเรื่องของการบูรณาการความช่วยเหลือ
ที่ยังมีอุปกรณ์เช่นเรือท้องแบนยังไม่เพียงพอค่ะ
ส่วนตัวได้ออกช่วยเหลือประชาชนเหมือนกันนะคะ
แล้วก็พบว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการแล้วก็จำเป็นมากตอนนี้เนี่ย
คือเรือท้องแบนคือน้ำดื่มคือยารักษาโรค

ส่วนกำลังใจของประชาชนในพื้นที่ยังเข้มแข็ง
ยังตื่นตัวใช้ช่องทางโซเทียลแจ้งเหตุ

ว่าสถานการณ์น่าจะคลี่คลายลงได้
ถ้าหาก สี่ถึงห้า วันต่อจากนี้ไม่มีฝนตกลงมาอีกนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจ

ข้อความทางไลน์ที่ขึ้นหน้าจอไทยรัฐทีวีตอนนี้

นี่แหละค่ะฝนตกหลายพื้นที่เลยนะคะ
แหลมชะบังคูบอนสาลายาระยอง
ประจวบเนี่ยตกติดกันมาสองวันแล้วค่ะ
ส่วนที่อำเภอกระแสสินสงขลานี่ก็รับน้ำอยู่
ปลวกแดงตกแล้วอยุธยาตอนนี้ครึ้มค่ะ

ที่เลยที่บุรีรำรวมถึงพยาวก็ยังหนาวอยู่

คุณผู้ชมจะได้รับรู้สถานการณ์โดยทั่วกันนะคะ